คุณผู้ชมครับตอนนี้มีประเด็นใหญ่คดีสำคัญ
ซึ่งเป็นดราม่าอยู่ในสังคมในประเทศรวมทั้งในต่างประเทศตอนนี้
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษอายุ สิบเก้า ปี
เข้าไปเที่ยวที่เกาะเต่าที่หาดไซบรี
เขาบอกว่าเขาถูกวางยาแล้วก็ข่มขืน
แต่พอไปแจ้งความกับตำรวจกลับลงเอาไว้ว่าเธอนั้นถูกลักทรัพย์เพียงเท่านั้นครับ
เหตุการณ์นี้ต้องทำให้ตำรวจนั้นลงพื้นที่ไปหาความจริง
สางปมว่าเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไร
แต่เบื้องต้นนั้นยังไม่พบร่องรอยของการวางยาแล้วก็ถูกข่มขืน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ

ไม่มีอะไรที่ยืนยันได้เลยว่ามีการข่มขืนเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรที่ยืนยันได้เลยว่ามีการวางยาเกิดขึ้นในชั้นนี้นะครับ
แต่ถ้าผู้เสียหายมีความประสงค์และเดินทางกลับ

นะครับนะร้องทุกข์แจ้งความดำเนินคดีอาญา
ตัวเป็นใคร เราก็ดำเนินคดีหมด
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวแถลงคืบหน้าคดีนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปี
ที่อ้างว่าถูกวางยาแล้วถูกกระทำชำราว
บริเวณหาดทรายรีเกาะเต่าสุราษฎร์ธานี
เมืองต้นจากการลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ยังไม่พบร่องรอยหรือหลักฐานที่บ่งชี้ว่า
มีการวางยาและข่มขืนตามที่นักท่องเที่ยวอ้าง
แต่หากเกิดเหตุขึ้นจริงก็อยากให้ผู้เสียหายเดินทางกลับมาประเทศไทย

พร้อมนำหลักฐานเสื้อที่สวมใส่วันเกิดเหตุ
และมีคราบอสุจิอยู่มาให้ตำรวจ
ซึ่งพร้อมจะดำเนินการอย่างเต็มที่
ส่วนผู้เสียหายที่ได้เดินทางกลับมาที่เกาะเต่าอีกครั้งเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
เพื่อแจ้งความว่าถูกแฟนนุ่มของผู้เสียหายทำร้ายร่างกายนั้น
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกล่าวว่า
เรื่องนี้มีความขัดแย้งเกิดขึ้น
ถ้าเดินทางมาประเทศไทยเพื่อแจ้งความใคร
มีปัจจัยใหม่หรือวัตถุพยานเพิ่ม
ตำรวจจะดำเนินคดีกับคนนั้น
ทำร้ายโดนต่อยหน้าใช่ไหมครับ นะโดยแฟนของผู้เสียหายในเรื่องนี้นะครับนะ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับ นะครับวันนี้เราจะไม่ไปพูดถึงว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นเพราะว่าไปมีความสัมพันธ์อะไรกัน หรือเปล่าหรืออย่างนี้ วันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องนอกสำนวนนะครับแต่เราจะพูดถึงควาครับผม มจริงที่ปรากฏอยู่ตรงนี้
แล้วก็ เราต้องเปิดกว้างที่จะให้เขาเดินทางเข้ามาประเทศไทย
ถ้าเขามาประเทศไทยเขาแจ้งความใคร

ก็ต้องดำเนินคดีกับมาติน นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ การ บ่งชี้การแจ้งความ ต้องรอผู้เสียหายนะครับ

เพราะฉะนั้น ถ้ามาแล้ว มีเหตุ ปัจจัยใหม่

วันนี้ เจ้าที่ตำรวจ จึงจะสามารถดำเนินการได้

ตำรวจภูทรจังหวัดสุราษฎร์ธานีทราบว่า
นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษพร้อมเพื่อนชายสี่คนรวมเป็นห้าคน
ได้เข้าเช็คอินที่โฮสเทลแห่งหนึ่ง
พร้อมเพื่อนเดินไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอลที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
เมื่อทั้งห้าคนซื้อเครื่องดื่มที่สถานบันเทิงแล้ว
ก็เดินไปนั่งดื่มกันที่ริมหาด
และจุดที่ผู้เสียหายระบุว่าถูกกระทำชำราว
กับจุดที่ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ห่างกันเพียง สี่ร้อย เมตร
ซึ่งหากดูจากแผนที่แล้วจุดที่ผู้เสียหายอ้างว่าถูกกระทำชำราว
อยู่ห่างจากโฮสเทลเกือบ สอง กิโลเมตร
จากนั้นเช้าวันที่ ยี่สิบหก ผู้เสียหายพร้อมเพื่อนชายที่ชื่อมาติน
ได้เข้าไปแจ้งกับเจ้าของโฮสเทลว่าถูกวางยาในเครื่องดื่ม
ซึ่งเธอได้แนะนำให้เข้าแจ้งความแต่ผู้เสียหายบอกว่า
ต้องรีบเดินทางไปเกาะพงันเพื่อร่วมงานฟูลมูนปาร์ตี้กับแฟนนุ่ม
ก่อนที่จะมีการแจ้งความที่เกาะพงันเรื่องทรัพย์สินสูญหาย
คดีนี้ยังเป็นที่สนใจของประชาชนเพราะผู้เสียหายอ้างว่า
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับจุดที่สองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ
ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมจนกลายเป็นเหตุเช้าโชว์ไปเมื่อสี่ปีก่อน
ซึ่งหลายคนเกรงว่าเหตุการณ์นี้จะซ้ำรอยอีกหรือไม่
แต่ยังต้องรอผลพิสูจน์พยาหลักฐานเพื่อให้ปรากฏข้อเท็จจริง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน